เช้าวันนี้ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ

เพื่อที่จะมาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

จากบริเวณหน้าสถานีรถไฟหัวลำโพง

วันนี้นะคะประชาชนเดินทางมากขึ้นค่ะ

นะคะตรงจุดนี้นะคะจึงมีการเพิ่ม

ประชาชนส่วนใหญ่ที่มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ท้องสนามหลวงหลังลงจากรถไฟแล้วก็รีบเดินทางมาต่อรถชัตเติลบัสเพื่อไปลงยังจุดส่งคนจุดที่ห้าค่ะตรงแยกเมอร์ลิคิงวังบุรพาและเดินเท้าไปยังจุดคัดกรองที่ใกล้ที่สุด
เจ้าหน้าที่ขอสมกบอกว่าเช้านี้รถชัตเติ้ลบัตรฟรีจะเต็มเร็วขึ้นค่ะ
เฉลี่ยเป็นสิบนาทีต่อคันและหนาแน่นมากที่สุดตั้งแต่ช่วงตีสี่ถึงแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
และในวันนี้สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
ยังร่วมมือกับภาคเอกชนได้นำรถยนต์อนุรักษ์และรถบัตรนะคะรวมสามคันเข้ามาวิ่งเสริม
สามารถส่งคนไปลงบริเวณแยกแม้นศรีเป็นการทยอยระบายคนเพิ่มได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนทุกๆ สิบ นาทีค่ะ
ส่วนจิตอาสากลุ่มนี้มาจากโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ
ทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์และดูแลความเรียบร้อยประชาชน
ซึ่งทั้งหมดปฏิบัติหน้าที่เป็นจิตอาสารอบพื้นที่สนามหลวงมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
และมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้อุทิศเวลาทำหน้าที่เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่
ก็ตัวผมก็มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยครับ
รถแล้วก็ บริการรถนะครับรับส่งผู้คนไปสนามหลวงครับ
ก็ต่อเนื่องมาครับก็ไปกับการท่องเที่ยวเขาจะมีรถมารับ
ก็ ไปเรียกครับแบบเชิญชวนคนขึ้นรถนะครับบริการแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยภายในบนรถนะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เรามอบให้ครับผม
เรามีโอกาสตรงนี้เราควรจะรีบทำก่อนครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมครับโอกาสดีแบบนี้มันหายากครับผม
ส่วนในสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะเจ้าหน้าที่กทมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้ซ้อมพิธีวางดอกไม้จานเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ก่อนที่เช้าในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการตั้งจุดคัดกรองบริเวณหน้าทางเข้า
และเริ่มเปิดให้ประชาชนถวายดอกไม้จันทร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิภามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ค่ะเพื่อเป็นการรักษาความเรียบร้อย
และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เลือกเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ